คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะอย่างที่เผาหัวไว้ค่ะโอ้โหคือหลายคนคาดคิดไว้แล้วว่าไม่น่าจะจบในวันสองวันนะฮะแล้วน่าจะต่อเนื่องยาวนานล่าสุดวันนี้เนี้ยถึงขั้นท้าชกกันแล้วนะครับค่ะฝ่ายท้าเนี้ยคือฝ่ายของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตฝ่ายของคุณสันทนะจะว่ายังไงอืมจะรับคำท
อดีตตำรวจสันติบาล ท้าชกกันเลยบอกว่าถ้าเกิดคุณสันทนะเนี่ยชกกับเขาแล้วยืนอยู่บนเวทีได้เกินหนึ่งนาทีเนี่ยจะยอมกราบเท้าเลย มึงใหญ่จริงนะไอ้สันทนะ วันนี้กูท้ามึง ถ้ากู ขึ้นเวทีนะ มึงอยู่ได้เกินหนึ่งนาทีนะ กูยอมกราบตีนมึง เอาไหม อยู่เกินแค่หนึ่งนาทีพอนะ
แต่ผมจะไปทำบนเวที ผมทำได้ คุณดูสารรูปมันนี่ มันหมูตอนชัด
ทำไมล่ะครับ บางความความรุนแรงความสะใจเนี่ย
มันก็จำเป็นต้องใช้กับคนบางคน นี่ฮะวันนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ออกมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมกับท้าชกกับคุณสันทนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทา
เรื่องมาเฟียจีน แล้วคุณสันทนะก็ออกมา พูดชี้แจงในอีกมุมหนึ่งของกลุ่มทุนจีนสีเทา
ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยไปตรวจสอบเขาได้ยังไงอะไรยังไง
คือเรียกได้ว่าครั้งนี้คุณชูวิทย์บอกข้อมูลไม่เกี่ยวขอใส่เดียวได้หมดเลยนี่ฮะ
เป็นสารท้ารบเลยนะฮะส่งไปยังคุณสันทนะ
ประกาศขอท้าชกนะครับบอกถ้าคุณสันทนะยืนได้เกินหนึ่งนาทีไม่ล้มเนี่ย
จะยอมก้มกราบเท้าเลยนะครับนี่ฮะส่วนที่มีเสียงเชียร์บอกเอาอย่างนี้ไหม
หาโปรโมเตอร์เนี่ยมาจัดเป็นมวยไฟล์พิเศษไปเลยไหม ค่ะ
คุณชูวิทย์บอก ไม่ ให้ราคากับคุณสันทนะขนาดนั้น
ไม่ถึงขั้นต้องจัดเวทีชกเวทีต่อยหรือว่ามีเงินรางวัลให้
เอาแค่ว่าถ้าเกิดคุณสันทนะเป็นคนจริงเนี่ยนะ นัดวันมาเจอกันเลยดีกว่า
สะดวกวันไหนเวลาไหนแจ้งมาได้เลย พร้อมเสมอ
คุณชูวิทย์บอกเชื่อว่าแค่ตัวเขาเนี่ย ผลักคุณสันทนะเพียงเบาๆก็ล้มแล้ว
ไอ้คนพันอย่างนี้ มันต้องเจอกับผม
มึงอยากจะบ้าใช่ไหมไอ้สันทนะกูจะบอกมึงให้
กูจะบ้ากว่ามึง แล้วดู ดูมัน ไอ้อย่างเงี้ย จะมาชกกับผมเหรอ
ผมบอกก่อนนะครับผมเป็นนักกีฬาประธานชมรมพ่อกาย
อ้วนตุ้ยนุ้ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องชกครับ ผลักมันเบาๆแม่งก็ล้มแล้ว
คือถามว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรโอ้โหนี่นี่

ท่าทางแบบ เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ นี่
คือคุณชูวิทย์บอกว่าที่มาถึงจุดนี้เพราะทนไม่ไหวแล้วจริงนะฮะ
เนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมจำได้อยู่แล้ว
ที่สอนอทองหล่อ คุณชูวิทย์นะ ไปพบบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรที่กำลังเดินหน้ากวาดล้างเรื่องทุนจีนสีเทาอยู่
ต้องการเอาข้อมูลเนี่ยไปให้เพิ่ม
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเดินทางไปสอนอทองหล่อพอดี
คุณชูวิทย์บอกว่าคุณสันทนะที่บุกเข้ามาแล้วมาตะโกนอยู่หน้าห้องเนี่ย
นี่เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกอย่างนี้นี่มันไม่ให้เกียรติตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อย่างบิ๊กโจ๊กที่เป็นรองพบตรและภูมิกับการสอนอทองหล่อเจ้าของพื้นที่เลยนะ
คือบุกขึ้นมาแบบนี้มาตะโกนเรียกท้าทายเสียงดังอยู่หน้าห้อง
เพราะฉะนั้นพอยื่นหนังสือเสร็จ แล้วเดินลงไปแล้วไปอยู่ข้างล่างสอนอเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกก็เลยก็เลยแสดงตัวให้เห็นเลยว่าตัวเขาก็อยู่ตรงนี้
ถ้าอยากเจอลงมาเจอได้เลยนะเมื่อวานก็เจอกันอยู่
นึง เกือบจะหวิดวางมวยไปอยู่รอบนึง

อ้าวผมก็ลงมาสิว่ามึงอยู่ไหนอะ

มึงอยากจะมึงบอกอยู่นี่เอามึงอยู่นี่กูก็รอมึงตรงนี้
ผมผิดอะไรล่ะมึงพูดอย่างนี้เองนี่
มึงอยู่นี่อ้าวมึงอยู่นี่กูก็อยู่นี่ไง

ออกมานั่งยิ้มอย่างเงี้ยยังไม่มีอะไรให้กันไว้กันไว้
อ้าวไอ้อย่างนี้มึงไม่แน่จริงแล้ว อย่างนี้มึงไม่แน่จริงแล้วไอ้ว่า
อย่างนี้หมาเห่าใบตองแห้งแล้วภาษานักเลงเขาบอกพูดจริงนะ

รุ่นนี้เขานี่หกสิบกว่าทั้งคู่แล้วนะฮะ
แล้วคุณชูวิทย์ไม่ยั้งเลยนะ ทั้งคำพูดนะ ทั้งลีลาแกนะ โอ้โห

แต่ไม่รู้ใครรุ่นพี่รุ่นน้องนะแต่หกสิบกว่าทั้งคู่
เท่าที่ผมทราบนะหกสิบต้นนะฮะ
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามเอ๊ะพี่ชูวิทย์
นี่มันเหมือนมีอะไรแค้นในใจอะไรกันนักกันหนาหรือเปล่า

คุณชุวิตบอกไม่ใช่เรื่องแค้นใจนะ
แต่ไม่อยากจะปล่อยคนแบบนี้เอาไว้ในสังคม
ถึงขั้นที่คุณชูวิทย์บอกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายไปเป็นผีนะ
จะไปเป็นผีเกาะหลังคุณสันทนะ

อย่างนั้นเลย แล้วก็เตือนว่าอย่าพลาดก็แล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีหลักฐานของคุณสันทนะเต็มไปหมด
ไม่อย่างนั้นไม่ได้ฉายาเป็นเจ้าพ่อคลิปหรอก

ตอนนี้ขอตั้งรางวัลสำหรับประชาชนเลยนะฮะ
ใครมีหลักฐานมีคลิปวีดีโอการทำความผิดของนายสันทนะ
ส่งมาให้คุณชูวิทย์ได้เลย
จะให้เงินรางวัลเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
ไอ้บ้านี่ขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
สิ่งผิดกฎหมายผมให้เงินรางวัล

เฉพาะไอ้นี่ที่มีหลักฐาน
ตั้งแต่นี้ต่อไปหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาท
ประชาชนคนทั่วไปอดอยากลากยากไร้นะ

เพราะว่าผมคิดว่าคนพันนี้เนี่ย
ปล่อยให้อยู่หน้าไม่ได้
โอ้โหเข้มข้นมากค่ะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
คุณสันทนะตอบกลับคุณชูวิทย์ทุกประเด็น
เก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดที่คุณชูวิทย์พูดออกมา ครับ

ที่บอกยืนบนเวทีได้ไม่ถึงหนึ่งนาที

ท้าให้โอ้ยประชาชนแจ้งเบาะแส
การกระทำความผิดเดี๋ยวให้แสนนึง
คุณชูวิทย์ให้แสนคุณสันทนาบอกผมให้ล้านหนึ่งโอ้โห
และคุณสันทนะขู่คุณชูวิทย์เลยว่าระวัง

เมื่อคืนนี้เนี่ยนะที่สอนอทองหล่อเนี่ยนะ

ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะจริงมันสัญชาติยานผมนะ
นี่ถ้าเข้ามาเหลือมาอีกนิดนึงนะคือผมเท้ามันยาวกว่ามือถูกไหมผม
บางทีผมก็ยังคิดอยู่นะ เท้าผมจะไปก่อนถูกไหม
แต่ผมก็ยั้งไว้นิดก็ถึงบอกให้คนอื่น
แต่ถ้ามันล่วงล้ำเข้ามาในรัศมีทำการผมนะ ก็ต้องกระเด็นไปก่อน
นี่คือพูดบอกว่าเมื่อคืนนี้ถ้าเข้ามาใกล้อีกนิดนึงโดนแน่
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปคือโต้ทุกประเด็นเก็บทุกเม็ดที่คุณชูวิทย์พูดมานะคะ
คุณชูวิทย์ท้าให้ไปสู้กันใช่ไหมคะ
บอกว่ายืนแบบโอ๊ยบนเวทีถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่า
ถ้าแบบเกินหนึ่งนาทีคุณชูวิทยอมกราบเท้าเลยเนี่ย
คุณสันทนาบอกว่าโอ๊ย เรื่องนี้มันไม่มีใครได้ใครเสียนะ
มันตลกนะคือถ้าลั่นระคังคุณชูวิทย์ วิ่งมา โดนกระทืบ
ก็เสียเปรียบนะตัวคุณสันทนาก็เสียเปรียบนะ
ฝากคุณชูวิทย์ก็ไปฟิตซ้อมร่างกายเอาไว้ก็แล้วกัน
ดูแลตัวเองเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันเพราะผมจะตามไปทุกที่
ท้าไปบนเวทีไม่ต้องมาเจอกันหรอกบนเวที
เพราะจะ ตามไปทุกที่ เจอกันนอกเวทีดี กว่าก็ เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ก็มันจะได้เจอไงใช่ไหมแล้วเขา อยู่บนเวทีได้หนึ่งนาที คือนี่ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องมามุกนี้ไม่ต้องเลยเพราะอะไรถ้าอยู่บนเวทีได้หนึ่งนาทีคือเขา
ก็แค่ว่าทำหนึ่งนาทีปั๊บเก๊งปั๊บมันก็ต้องวิ่งเข้ามาถีบผมก่อนถูกไหม
แล้วจะเอาซีนแค่นี้โธ่ แล้วผมจะไปวิ่งมันเอาลงจากเวทีเหรอ
ใช่ไหมถึงผมสวนมันไปก็แล้วแต่คนละหมัด
มันก็อะไรก็แค่นี้เขาต้องการก็ เอาไว้นอกเวทีดีกว่า
ส่วนประเด็นที่คุณชูวิทย์พูดเอาไว้นะคะ
ว่าจุดพีคจุดที่โกรธที่สุดเมื่อคืนนี้ที่สอนอทองหล่อ
ทำให้คุณชูวิทย์เดินออกมาแล้วโวยวายอลวาดด่าคุณสันทนะเลยอะ
ที่บอกว่าคุณสันทนะเคาะประตูแล้วตะโกนบอกกูอยู่นี่
ที่คุณสันทนาโดนกันเอาไว้ด้านนอกห้องใช่ไหม
แต่คุณสันทนาเอาหน้าแนบฟังอยู่ที่ประตูห้องใช่ไหม
แล้วคุณสันทนาก็ตะโกนเข้าไปจนนี่อึ้งทั้งคู่ว่าคุณสันทนาตะโกนเข้าไปว่ากูอยู่นี่
เนี่ยคุณสันทนาอยู่ด้านนอกเอาหน้าแนบแบบนี้
คุณสันทนาบอกว่าก็เพราะผมได้ยินไง ว่าในห้องเขาพูดอะไรกันไง
ผมอยู่นอกห้องอยู่นอกประตูแต่หน้าผมแนบอยู่แบบนั้นน่ะ
ได้ยินว่ามีการพูดพาดพิงถึงคุณสันทนะ
คุณสันทนาก็เลยเคาะประตูเลย ตะโกนเลย กูอยู่นี่
อยากจะขอเข้าไปในห้อง อยากจะเข้าไปชี้แจงประเด็นที่ถูกพาดพิง
แต่ผมเสียงดังไปหน่อยเลยอาจจะดูไม่เหมาะสม
ไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ให้เกียรติบิ๊กโจ๊กรองพบตร.
ไม่ได้ตั้งใจจะยั่วยุคุณชูวิทย์เลยนะ
แต่คุณชูวิทย์บอกไอ้ตรงนี้แหละมันจุดแตกหักจุดพีคฟางเส้นสุดท้ายก็ตรงนี้แหละ
ทำไมไม่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลย
คุณสันทนาบอกเปล่าเลยก็ผมได้ยินคุณพาดพิงผม
ผมหน้า แนบ หูแนบอยู่แบบนั้นผมได้ยิน เพราะนายสันทนะเนี่ยได้เข้าไป
ส่วนประเด็นที่ว่าคุณชูวิทย์ตั้งเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
ให้กับคนที่แจ้งเบาะแสการกระทำความผิดของคุณสันทนะเนี่ยค่ะ
คุณสันทนาบอกว่าคุณชูวิทย์ให้แสนใช่ไหม
ผมให้หนึ่งล้านบาทให้เลยใครแจ้งเบาะแส
ผมให้เลยล้านหนึ่งแต่ต้องเป็นเรื่องหลักนะ
ไม่ใช่มันเรื่องพรบอะไรจราจรอะไรยิบย่อยนะ
ถ้าผมทำผิดอย่างที่คุณพูดนะ เขาให้แสนใช่ไหม
ผมให้ล้านหนึ่งเออไปรีบมา
ก็คือว่าถ้าผมทำผิดจริง ถ้าผมทำผิดจริงถูกไหม
แต่ถ้าเอาไอ้ตัวนั้นมาปั้นนะก็โดนด้วยกันทั้งคู่

อ้าวถ้าคนนั้นบอกว่าผมเขาบอกว่าอะไรเขาผมไป
ขายผิดกฎหมายผิดกฎหมายเดี๋ยวกฎหมายอะไร
เดี๋ยวต้องพูดสิเดี๋ยวมันเอากฎหมายจราจรมาให้ผม
คือคุณสันทนาบอกว่าตอนนี้ก็ดำเนินคดีคุณชูวิทย์เนี่ยค่ะ
อย่างน้อยสี่คดีก็แน่คดีหมินประมาท
ด้วยการโฆษณาออกรายการต่างเนี่ยมันต่างกรรมต่างวาระกัน ครับ
คดีที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมเดวิสของคุณชูวิทย์
แล้วก็โต้กลับเลยนะคะเตือนคุณชูวิทย์เลยว่า
ระวังอาจจะกลับไม่ถึงบ้าน แต่ตอนกลับถ้ากลับแล้วกลับไม่ถึงบ้าน
ไม่เกี่ยวกับผม รับนะถูกไหมไอ้คนอื่นเขาเขาหมั่นไส้คุณตกลงประเทศนี้เจ็ดสิบเจ็ดล้านคนเขารักคุณทุกคนนะเขาเกลียดผมหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เกลียดคุณหรือเปล่าเนี่ยที่เขาก็เขาก็จะตามคุณปักหมุดคุณเหมือนกันตามเกาะหลังคุณไปเหมือนกันและถ้าเกิดอะไรรุนแรงสังคมไม่ต้องมาพูดถามผมนะผมไม่รู้ด้วย อ่า นี่ฮะถึงขั้นมีคนบอกแม่ จัดเวทีมวยเลยดีไหม

อยากให้โปรโมเตอร์ดังเนี่ยจัดไฟหยุดโลก
คู่ชกคู่นี้หน่อย คนก็นึกถึงเสียโบ๊ทกันเลยนะ
อย่างคุณวันอยู่บำรุงสสกมพักเพื่อไทยนะครับ
โพสต์ถึงเสียโบ๊ทนะฮะเสียโบ๊ทโปรโมเตอร์มวยไทย
ค่ายเพชรยินดีนี่ฮะเฮียชูกับรองต่อ
คือคุณสันทนะเนี่ย เดี๋ยวดูอันแรกหน่อย
เฮียชูกับรองต่อ คนละกระบอกไปเลยพี่

ตกใจเลยคนละกระบอกนี่อะไรคะ
ไม่ใช่ปืน พี่วันบอกข้าวหลามจุกเลยนะคนละกระบอกเนี่ย

โพสต์ต่อไปของคุณวันอยู่บำรุงนะฮะ
โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
อ่าคุณวันก็โพสต์เอาไว้
บอกเสียโบ๊ทคงต้องจัดอีกคู่แล้วล่ะครับ
คู่นี้หยุดโลกของจริงเฮียชูกับรองต่อ
ค่ะ นี่ฮะคือตอนนี้เสียโบ๊ทกำลังจัดมวยไฟล์พิเศษนะครับ
ระหว่างยอดวันพระเด็จกับเมธีนะฮะ
อมรวุฒิกุลสืบเนื่องจากกรณีของพี่ศรีกับลุงศักดิ์เขานะครับ
นี่สงสัยต้องจัดอีกคู่หรือเปล่า
เสียโบ๊ทก็มาคอมเมนต์นะฮะ
สติ๊กเกอร์ที่โพสต์ของคุณวันอยู่บำรุง
เป็นรูปนี้รูปคนกำลังทำมือรูปหัวใจ
แฟนเพจก็เข้ามากดถูกใจกดไลค์อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย
แต่อย่างนี้หมายถึงยังไงจัดหรือไม่จัด หรืออะไรยังไง
เราก็เลยถามไปยังเสียโบ๊ทนะครับ
เสียโบ๊ทโปรโมเตอร์ชื่อดังแห่งค่ายเพชรยินดีนะฮะ
ค่ายมวยเพชรยินดีบอกถึงคู่นี้นะครับ
คุณชูวิทย์กับคุณสันทนะเสียโบ๊ทบอกว่า
ถามว่าความเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย
มันต้องขึ้นอยู่กับตัวของคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะ

คุณสันทนาก็บอกให้ไปเจอกันข้างนอกดีกว่า
คุณสันทนาก็บอกถ้ามาชกกันไม่เอาเดี๋ยวเจอนอกไปเลย ค่ะ
ทีนี้เสียโบ๊ทบอกว่าหลายคนที่อยากให้จัดเนี่ย

เชื่อว่าเวทีมวยราชดำเนินจุคุณไม่จุคนไม่พอแน่
สงสัยต้องจัดกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานไปเลย โอ้โห
เอาแบบจุคนห้าหกหมื่นไปเลย

เราก็เลยลองให้เสียโบ๊ทลองเทียบดีกรีหมัดต่อหมัดหน่อย
ระหว่างคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะ
เสียโบ๊ทบอกประเมินไม่ถูกเลยนะฮะ
เพราะหนึ่งคือไม่เคยเห็นทั้งคู่เนี่ยชกกันมาก่อน
หมายถึงชกมวยกันมาก่อน
ไม่เคยขึ้นเวทีมวยก็เลยไม่เคยเห็น

คุณสันทนะดูหนากว่าในเรื่องของรูปร่าง

เพราะว่าไม่เคยเห็นคู่ชกมวยนะครับ

น่าจะน้ำหนักน้อยกว่านะครับ
แต่ว่าคุณสันทนาก็ดูหนากว่านะครับ

คุณชูวิทย์อาจจะดูสูงโปร่งกว่าหน่อยครับ

ถ้าเกิดพอกันชกก็จะเทียบได้แต่ว่านี่ไม่เคยเขาไม่ได้เป็นนักมวย
สำหรับคู่ชกมวยไฟล์นี้นะครับ
ถ้าให้คะแนนเนี่ยเสียโบ๊ทจะให้สักกี่ดาวเสียโบ๊ทบอกให้

เชื่อว่าคนทั้งประเทศอยากดูนั่นแหละนะแล้วต้องสนามใหญ่อย่างราชมังคลาราชมังคลากีฬาสถานเท่านั้นถึงจะจุคนพอกองเชียร์ทั้งสองฝั่งคงมากันเพียบอย่างแน่นอน แมตช์นี้หากเกิด
ขึ้นจริงไม่ว่าผลการแข่งขันผลการชก

ในเรื่องของกีฬาเนี่ยก็ถือว่า
ถ้าเกิดคนเรามีความขัดแย้งกัน
เอาละเป็นความขัดแย้งของคนสองคน
แต่ถ้ามาจบกันได้ที่เวทีมวย

กิดได้ชกกันจริงๆนะ เราต้องราชราชมังคลากีฬาสถานเท่านั้น ถึงจะจุคนพอ เรากองเชียร์ผมว่าโอ้โห เขาเป็นอื่นเนาะ
รับรองได้ว่า มากันเพียบแน่นอนครับ

เพราะว่าเขาก็คงอยากจะเห็นว่า

เรามองในเรื่องของกีฬานะครับมองเรื่องของกีฬา

แต่ว่าเรื่องกีฬาผมเชื่อว่า

หลักแล้วก็จัดเป็นไฟล์พิเศษขึ้นมาอย่างนี้

ทั้งคู่ว่าถ้าพร้อมก็โทรมาบอกได้เสมอ

นี่นี่คุณชูวิทย์ พร้อม แต่คุณสัน ทนะบอก ไม่เอา โอ้ โหนี่นี่นี่เห็นไหมเอ

ค่ะต้องถามกองเชียร์แหละ

อยากให้ขึ้นเวทีมวยกันจริงไหม

เชียร์อะไรใครก็ส่งมาคุยกันได้
เราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงแต่เหมือนเสียโบ๊ทบอก
ถ้ามันไปชกมวยเป็นเรื่องของการกีฬา
ความขัดแย้งแล้วก็ไปจบในเชิงกีฬา

แหมคุณจะไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอยู่

คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงชื่อของคุณสันทนา

รองต่ออดีตตำรวจสันติบาลนะคะ

เปิดโปรงนั่นโน่นนี่อยู่หลายเรื่อง

เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดโป้งตรวจสอบอะไรต่าง

หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ในตอนนั้นท่านตำแหน่งนี้ยศนี้นะคะ

ในฐานะที่ปรึกษาประธานกรรมการตลาด

นำพ่อค้าแม่ค้าประท้วง ประท้วง

นำกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่ออย.

สุดท้ายถูกแจ้งข้อหานะคะ

พฤษภาคมปีเดียวกัน

เนี่ยค่ะสนโชคชัย

คดีตกเป็นผู้ต้องหาคดีกันโชคทรัพย์ตามหมายจับอะค่ะ

คุณสันทนะถอดเสื้อออกมาจากบ้านของพ่อ

ยืนยันว่าถ้าใครเคยถูกคมครู

ที่ปรึกษาประธานกรรมการตลาดใหม่ดอนเมือง

ล่าสุดก็นี่แหละก็เป็นประเด็นพิพาทกับคุณชูวิทย์นี่แหละ
เกี่ยวกับเรื่องของการออกมาเปิดโปรงธุรกิจผิดกฎหมายของ
นักลงทุนชาวจีนที่มาทำอะไรผิดกฎหมายในบ้านเรา

แล้วก็เลยมันมีประเด็นพิพาทกันต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
ที่คุณชูวิทย์เปิดเผยเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทา
แล้วก็เป็นห้าเสือมาเฟียจีนเนี่ย
มีคนหนึ่งที่ชื่อเดวิดที่ถูกดำเนินคดีควบคุมตัวไป
คุณสันทนะไปยื่นประกันตัวให้ด้วยนะฮะ
คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเนี่ยมาแจ้งความเรื่องผับในโรงแรมของเขา
เพราะว่าหวังจะปิดปากเขาไม่ให้เขาพูดเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทา

แต่คนที่เขาเป็นคนต่างชาติเป็นคนจีนที่เขาทำธุรกิจถูกต้อง
คือในในกลุ่มคนที่คุณชูวิทย์เปิดเผยชื่อมาเนี่ย
คุณสันทนาบอก ไอ้ดำเนี่ยบางคนก็มีดำ
แต่คนอื่นที่เขาขาวเลยเขาทำอาชีพอย่างสุจริตเข้ามาอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็มี

แล้วพอมาพาดพิงเขาเขาก็เสียหาย
แล้ววันนั้นเนี่ยที่คุยกันตรงนี้เนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่โรงแรมคุณชูวิทย์นะ
คุณสันทนาไปบอกนี่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
สสพยาวพักเศรษฐกิจไทย
ก็เป็นห่วงเขาก็ฝากคุณสันทนะมาพูดเหมือนกันว่า
ไปพาดพิงคนอื่นเขาที่เขาทำมาหากินอย่างสุจริตเป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ในไทยเนี่ย
มันฮา มันขำ เดี๋ยวจะ ปล่อยคลิปให้ ทุกคน ดู คือมันก็ เกิดคำถามใน ลักษณะที่ว่า เอ้า
ออกมาแก้ต่างให้ทางฝั่งกลุ่มนักลงทุนชาวจีนที่ทำสิ่งผิดกฎหมาย
ทำธุรกิจสีเทาหรืออย่างไร รับงานใครมาหรือเปล่า

คุณชุวิตออกมาเปิดโปรงมันก็ถูกแล้วนี่
ก็จะได้เออจัดการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ให้มันถูกต้องสักทีอะไรแบบนี้
แล้วเขาจะแหมเขาจะพานซวยไปด้วยไหมเนี่ยนี่นะฮะ
มันเลยโอ้โหชุลมุนชุลเกเลยนะครับ
ประเด็นที่คุณชูวิทย์ พูดว่าคุณสันทนะเนี่ย
ไปอ้างถึงร้อยเอกธรรมนัฐ
ว่าร้อยเอกธรรมนัฐฝากให้ดูแลห้านักธุรกิจห้านักธุรกิจชาวจีนเนี่ยนะฮะ
ไม่ให้ถูกรังแก่เพราะมาทำธุรกิจแล้วก็เสียภาษีในไทยอย่างถูกต้อง
ตอนที่ไปตรวจสอบโรงแรมคุณชูวิทย์เนี่ยประเด็นนี้เนี่ยนะฮะ
ตอนที่ผมได้คุยกับคุณสันทนะในรายการเปิดปากกับภาคภูมิผมก็เคยถามนะ
บอกเอ๊ะตกลงมันยังไงเนี่ยคือทำไมต้อง ออกมาชี้แจงแทนคนนั้นคนนี้
ทั้งกลุ่มนักธุรกิจชาวจีนหรือว่าตัวของร้อยเอกธรรมนัฐเอง
เอาลองฟังคุณสันทนะที่พูดเอาไว้นะฮะ
เรื่องของการออกมาแฉมาเปิดเผยออกมาไล่กวาดล้างทุนจีนสีเทาเนี่ย
มันเป็นประเด็นทางการเมือง แล้วไปเอ่ยชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอก
จะไปจัดการคุณธรรมนัฐเขาหรือเปล่าเขาไปเกี่ยวอะไรด้วยอีกอย่างคุณธรรมนัฐอะ เขาเขา
เพราะว่าการที่ผมรู้จักผมก็บอกว่ามนัสเขาก็รู้จัก ทั้งห้าคนนี้เหมือนกัน

รู้จักรู้จักห้า ทุนจีนสีเทา เขารู้จักเหมือนกัน
รู้จักมากน้อยใกล้ชิดขนาดไหนผมไม่ทราบ
เพราะบางทีเขาก็พูดคุยถึงถึงคนพวกนี้กับผม
ฝากแบบไหนไหนลองอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ก็ได้ข่าวมาว่าเนี่ยมีใครเนี่ยจะไปไปหาเรื่อง
ไปเรียกผลประโยชน์พวกเขาไปรังแก่พวกเขา
พี่ช่วยดูให้หน่อยท่านรู้จักคนพวกนั้นก็
ถ้าไม่ถูกต้องอย่าไปอย่าไป แลกทำพวกเขานะ
เขาก็พัดบ้านพัดเมืองต่างถิ่นมาเรา
เขามาทำหากินประเทศเราเขาก็จ่ายภาษี
ก็ช่วยดูแลเขากันด้วย
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไป
เนี่ยนะ เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์เนี่ยพูด ถึงคุณสันทนะ

ผ่าน รายการต่างฝากว่ามีนักการเมือง
ฝากให้ดูแลห้านักธุรกิจชาวจีน
คุณชูวิทย์บอกว่าส่วนตัวของคุณชูวิทย
มีข้อมูลว่ามีนักการเมืองอยู่เบื้องหลัง
กลุ่มนักธุรกิจทุนจีนสีเทา

นะคุณชูวิทย์บอกตัวตัวคุณชูวิทย์เนี่ยเขามาร้องเกี่ยวกับเรื่องของ
รกิจทุนจีนสีเทาเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องการเมือง มันมีอาชีพอะไร

ข้อมูลของ ว่ามีให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ฝากฝังให้ดูแล มันตรงกับข้อมูลที่เราได้มาไหมคะ ห้าทุนจีนนะคะ ฝากอะไรนะผู้ดูแลเลยนะ ทำไมนะ ห้าทุนจีน มีบุคคลสำคัญทางการเมืองเนี่ยฝากฝังให้ดูแล ก็มันเป็น
คนพูดเองอะ มันเป็นคนพูดเองว่าธรรมนัฐฝากมันดูแล มันพูดในรายการ
เองคุณไปเปิดดูได้เลยเฮ้ยเอาเอาเอาเอาเอานี่มา ก็มันเป็นคนพูดเอง
อยู่กับปากเลย ไม่ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์มีข้อมูลนี้ไหมคะ ที่บอกว่ามีนักการเมือง อดีตนักการเมืองอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ มีอยู่แล้วครับ

ทีนี้พอถูกเอ่ยถึง

เกี่ยวพันผัวพันตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับทำให้วันนี้นะครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสส พักเศรษฐกิจไทย
วันนี้ อัดคลิปชี้แจงเลยนะครับบอกว่าที่ผ่านมาสองสัปดาห์กว่าเนี่ย
หลังจากมีเรื่องมีราวกรณีนี้เกิดขึ้นเขาก็พยายามนิ่ง
ไม่ตอบโต้ไม่โต้ตอบกรณีบุคคลหรือว่าสื่อมวลชนบางที่
พยายามวิพากษ์วิจารณ์พาดพิงมาถึงว่าตัวของร้อยเอกธรรมนัฐ
เข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาต่างๆร้อยเอกธรรมนัฏบอกว่า
ปีนี้เขาอายุห้าสิบแปดปีแล้ว ซึ่งเดินทางไปหลายประเทศมีเพื่อน
แล้วก็คบคนหลายเชื้อชาติทั้งฝรั่งจีนไทยอินเดียแต่ยืนยันว่า
ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนจีนสีเทาตามที่ถูกกล่าว
หาพาดพิง ก่อนหน้าจะมาทำงานการเมืองร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่า
ตัวเขาก็ทำธุรกิจหลายอย่างและพร้อมถูกตรวจสอบด้วย
เพราะฉะนั้นขอวอนว่าอย่าโยงชื่อเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทา
เพราะมันเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหาย
มีทั้งคนจีนคนไทยอินเดีย นะครับเป็นเรื่องปกติ ถามว่าผมรู้จักไหมนะครับ หลายคนผมก็รู้จัก แต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจกับคนพวกนี้ ธุรกิจของผมก่อนผมจะมาเล่นการเมืองชัดเจนครับ
ผมทำธุรกิจเยอะแยะ เพราะนั้นผมรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับ
อย่าเอาผมไปพัววันพัวพันว่าผมต้องทำธุรกิจกับคนนั้นคนนี้
ผมณเวลานี้ผมเป็นนักการเมืองนะครับ ผมพร้อมที่จะถูกตรวจสอบนะครับ
แต่ต้องถูกต้องตามกฎหมาย
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี
เราต้องแยกแยะนะครับระหว่างการรู้จักกัน การทำธุรกิจและเรื่องการเมือง
ทำไมฮะ เดี๋ยวลองไปดูนิดนึงค่ะ คุณชูวิทย์โพสต์อะไรเอาไว้
ด่วนคุณชูวิทย์บอกด่วน นี่ ด่วนเลย เหรอ
ด่วน ขณะนี้นายสันทนประยูรรัตน์อยู่ที่อาบอบนวดคาเวียไปเจรจาเคลียร์อะไรอยู่กับบุคคลหนึ่ง
เจ้าของสียี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งเป็นเจ้าของอาบอบนวดแห่งนี้
ตอนนี้แอบคุยกันอยู่ในห้องสวีท ซี ห้า
ผมบอกแล้วไงผมรู้ความเคลื่อนไหวของนายสันทนะ
จากนี้ไปจะอยู่ยากแค่ก้าวเท้าไปที่ไหนผมรู้ทันที
ขอเตือนบุคคลนี้หากคบสันทนะต่อจะเป็นรายชื่อที่สอง
ที่จะทำธุรกิจอาบอบนวดลำบากรีบแยกจากคุณสันทนาดีกว่า
ให้ดูแล้วกันว่าใครแน่กว่าใคร
แค่มาก็ได้กลิ่นเหม็นแล้วสำนักข่าวชูวิทย์ โอ้ยสำนักข่าวใหม่
สำนักข่าวชูวิทย์เลยเหรอ สดสดร้อนร้อนบอกรู้ความเคลื่อนไหวของคุณสันทนา

แต่ภาพมันมีที่มาที่มิวเล่าไปเมื่อกี้เนาะไอ้ภาพนี้ค่ะ
คือคุณชูวิทย์เขาบอกว่าเขาจะติดตามตรวจสอบคุณสันทนะ
ไปทุกที่ทุกทางเลยใช่ไหม ใช่รู้หมดเลยตอนนี้อยู่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
ล่าสุดโพสต์แบบนี้ ถึงขนาดบอกถ้าเกิดตายไปจะไปเกาะหลังคุณสันทนะอยู่ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากรู้ว่าสำนักข่าวชูวิทย์ แม่นจริงไม่จริงอย่างไร ค่ะ
โทรศัพท์ไปหาคุณสันทนะเมื่อกี้ ถามว่าตกลงอยู่จริงหรือเปล่า ค่ะ
คือคุณสันทนาบอกว่าตอนนี้อยู่แถวถิ่นของคุณชูวิทย์
จะไปคุยอะไรกับใครสักคนหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าถิ่นคุณชูวิทย์ถิ่นไหน
ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าตัวเข้ามาชี้แจงแถลงไขเองก็แล้วกันนะ
ว่าตกลงแล้วสำนักข่าวชูวิทย์เนี่ยเขาแม่นไม่แม่นอย่างไร

ทีนี้เรื่องของการปราบปรามกวาดล้างกลุ่มทุนจีนสีเทา
นักธุรกิจชาวจีนที่เข้ามาทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในบ้านเรา
ผับศูนย์เหรียญนะเปิดบ่อนพนันมียาเสพติดแอบแฝง
ล่าสุด วันนี้เลยนะฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงความคืบหน้าเรื่องการสอบสวนสืบสวน
แล้วก็กวาดล้างกลุ่มในทุนชาวจีนที่มาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทย
โจ๊กบอกว่าวันจันทร์หน้านะครับสิบสี่พฤศจิกายน
จะสรุปความเชื่อมโยงกับกลุ่มธุรกิจทั้งหมดนะรวมทั้งการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง
แต่ณขณะนี้กลุ่มทุนจีนสีเทา ที่เดี๋ยววันจันทร์จะสรุปการเชื่อมโยงธุรกิจทั้งหมดเนี่ย
เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
นอกเหนือจากผู้ต้องหาที่เคยถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้ แต่วันนี้ยังไม่พบความผิดนะแต่เดี๋ยวขอไล่นิดนึงนะดูว่าเส้นทางการเงินมันไปเกี่ยวข้องกันยังไงไหม ก็อาทิตย์หน้าก็จะต้องรู้ความจริงทั้งหมดนะผมพยายามที่จะ ว่าในไม่ช้านี้น่าจะ
ที่จะปิดคดีนี้ให้เร็วนะเพื่อจะทำให้รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ

ทีนี้เนี่ยวันนี้มันมีการตรวจสอบพบว่ามีการไปเปิดบ่อนพนันที่พัทยานะฮะ
ซึ่งมีคนจีนลักลอบไปเปิด
เรื่องนี้นะฮะทางบิ๊กโจ๊กรองพบตรบอกว่าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าเป็นบ่อนบาคาร่าของคนจีนนะเตรียมจะเปิดให้เล่นนะกำลังจะเปิด
เป็นบ่อนที่ย้ายมาจากย่านพระรามสองที่ถูกกวาดล้าง
ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปขยายผลตรวจสอบต่อว่าเอ้าถูกไล่ไปจากพระรามสอง ค่ะ
แล้วไปเตรียมจะเปิดที่พัทยาได้ยังไง
นี่นะฮะวันจันทร์หน้ารอการแถลงอีกทีนะครับ
สำหรับกรณีของคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่สอนอทองหล่อ
โจ๊กบอกถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาทางคดี
ส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจจะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ส่วนเรื่องจะท้าชกไม่ท้าชกวิวาทะกันอย่างไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคน
คุณผู้ชมอยากจะให้ประเด็นพิพาทระหว่างคุณชูวิทย์กับคุณสันทนาจบลงยังไง
ส่งข้อความมาบอกเดี๋ยวมิ้วจะฝากพี่อุ๋ยไปบอก ฝากพี่อุ๋ยไปบอกทั้งคู่
ช่วงนี้เจอกันนี่ดูท่าทางจะลำบากทั้งคู่นะ อ่า ค่ะ